คุณผู้ชมคะมีคนร้ายบุกงัดหน้าต่างบ้านของพยาบาลสาวคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็ไปรื้อค้นข้าวของขโมยทรัพย์สินไป
ขโมยทรัพย์สินอย่างเดียวไม่พอพยายามที่จะข่มขืนเธอด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรำเธอก็บอกว่าโอ้โหไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นกับเธอ
ว่าน่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของเธอเป็นอย่างดี
เพราะว่าเธอก็ค่อนข้างจะระมัดระวังตัวพอสมควรนะคะ
หญิงสาวพยาบาลวิชาชีพโรงพยาบาลหนองหงอยู่บ้านหมู่สี่
ก็พาผู้สื่อข่าวเดินดูเลยตามจุดต่างภายในบ้าน
เนี่ยค่ะมีร่องรอยของคนร้ายที่บุกเข้าไป
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคนร้ายเนี่ยงัดบ้านเข้าไปทางหน้าต่าง
ค้นขโมยทรัพย์สินทั้งเงินสดทั้งทองคำ

คนร้ายพยายามจะเข้าไปข่มขืนเธอด้วย
ซึ่งเธอนอนอยู่กับลูกในห้องนะคะ

ถูกทำร้ายร่างกายปากแตก
แล้วก็มีรอยฟกช้ำตามแขนด้วยค่ะ
ปากนี้ไม่รู้เรื่องเลย
เหมือนเหมือน ตอน ชกหรือเปล่า

แล้วเราเหมือนมีสัญชาติยานว่า
มันเห็นลางนะคะมันเหมือนโดนยาน่ะเหมือนสลึมสลือน่ะ

จนออกมาประมาณห้านาทีจนรู้สึกชา

แล้วก็โดนฟันข้างล่างสองซี่

กลัวตอนแรกยายจะวิ่งตาม
ก็เลยร้องเรียกยายว่าอย่าไป

ขัดขืนแล้วโดนฆ่าอะไรอย่างนี้นะคะ

ไปกลัวเข้ามาหลายกว่าคนนึงไง

ก่อนหน้านี้มีสิ่งผิดปกติไหม

เปิดหน้าต่างห้องนอนเรานะคะ

พยาบาลสาวก็บอกนะคะว่า
ไม่คาดคิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดกับตัวเอง
ทั้งที่ก็ระมัดระวังตัวดีอยู่แล้ว
ว่าคนที่ก่อเหตุน่าจะเป็นคนที่รู้ความเคลื่อนไหวของเธอค่ะ
ตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบเก็บรอยนิ้วมือแฝงคนร้าย
เพื่อเป็นหลักฐานในการติดตามจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพื่อป้องกันไม่ให้ไปก่อเหตุซ้ำนะคะ
คุณผู้ชมคะในจังหวัดบุรีรำไม่กี่วันก่อนนี่เอง
เกิดเหตุวัยรุ่นอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ดักถีบรถจักรยานยนต์ผู้ช่วยพยาบาลสาว

ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสมาแล้วนะคะแต่ว่าก็สุดท้ายถูกจับตัวได้ในที่สุดแล้วก็มาเนี่ยมาเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้อีกเหตุการณ์เกิดขึ้นห่างกันไม่กี่วันนี้เองค่ะ